เมื่อวานเจอคุณแอฟค่ะกับละครเรื่องใหม่

เพราะว่าได้ประกบกับคุณต่อ

ว่าลูกสาวน้องปีใหม่เนี่ยชอบมากคุณผู้ชมชอบเพลงนี้มาก
แล้วก็เรียกผิดเป็นรักติดไซลับ

ไม่คือเด็กเราไม่รู้จักไซเลนนะคะ

น้องปีใหม่เนี่ยได้ดูหรือยังนะคะ
รวมไปถึงละครเรื่องใหม่ฟิตติ้งแล้ว
กับพี่ต่อธนาพบโอ้โหบทเท่มาก

อันนี้ทำเพื่อลูกค่ะ

พอเขาดูคลิปที่น้องไอซ์พูดให้กำลังใจ

แล้วก็เขินแล้วก็แล้ววันนั้นน่ะ

คนฮือฮากับภาพแรกเนาะโอ้โหแบบ

วันนั้นเป็นการถ่ายทีเซอร์ค่ะ
แล้วก็ทีมงานก็สแนปภาพ

น้องต่อก็น่ารักเนาะ น่ารัก

และเมื่อวานน้องต่อก็ออกงานค่ะ
ก็มีกระแสดราม่าเพราะว่าแฟนคลับบอกว่า
โทษนะต่อปกติเล่นแต่ละครวัยรุ่น

อายุห่างกันจะสิบยี่สิบกว่าปี

ขอเกิดใหม่ใกล้เธอค่ะ

เพราะมันห่างกันจนเกินนี่แหละครับ
มันเลยมันเลยน่าสนุกอยากให้เชื่อใจ
เพราะว่าที่ผ่านมาการทำงานหลายปีที่ผ่านมา

กับกับแฟนที่ดูงานผมแบบผมไม่เคยทำงานแบบเหลาะแหละ
เชื่อเถอะ เราเป็นคนสองคนที่เป็นโหมดทำงานเต็มที่ทั้งคู่
เอาใจช่วยแม่แอฟแล้วก็น้องต่อด้วยนะคะ
ว่าจะเวอร์ชั่นไหนว่าพี่แอฟจะแบบสะดวกแบบไหนอะไรแบบนี้นะจ๊ะ